พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่มีการยิงกลางแยก
ใกล้กันกับแยกมีนบุรีเนี่ยนะครับ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นสามคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็ยิงใส่รถอีกคันหนึ่ง

ล่าสุดในวันนี้ครับความคืบหน้าล่าสุดนั้นก็พบว่า
สามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน

ผู้เห็นเหตุการณ์กรณีเหตุการณ์ที่มี
คนร้ายยิงเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี
และตำรวจคาดว่าจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เร็วนี้นะครับ

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

กองกำกับการสืบสวนสอบสวน
กองบังคับการตำรวจนครบาลสาม
ในคดีที่คนร้ายใช้อาวุธปืน

ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อน

พลตำรวจโทสานิตบอกภายหลังการประชุม

มีการประชุมกันแล้วก็ทราบ

ว่าคนร้ายมีมากกว่าสามคนและใช้รถจักรยานยนต์ก่อเหตุทั้งหมดสามคัน
ซึ่งฝ่ายสืบสวนได้พยายามตีวงการสืบสวนสอบสวนให้แคบลง
ทั้งกลุ่มเป้าหมายทั้งตัวบุคคลและยานพาหนะที่มีทะเบียนรถสองคัน
ไม่มีทะเบียนรถอีกหนึ่งคัน
รวมทั้งเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในเส้นทาง
การสอบสวนพยานบุคคลพยานวัตถุและประสานกับตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียง
ให้ช่วยกันลงพื้นที่หาข้อมูลมาประกอบนะครับ
เพื่อที่จะออกหมายจับให้เร็วที่สุด
ส่วนสาเหตุการก่อเหตุในครั้งนี้พลตำรวจโทสานิตบอกว่า
เบื้องต้นการสอบสวนยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ทั้งเรื่องชู้สาวเรื่องส่วนตัวค่านิยมการเก็บแต้มของกลุ่มวัยรุ่น
ส่วนปมขัดแย้งระหว่างสถาบันนั้นน่าจะเป็นไปได้น้อย
เพราะผู้ตายไม่ได้เรียนหนังสือนานแล้ว

พูดคุยผ่านทางไลน์ในวันนี้ด้วยนะครับ
เรื่องของปัญหานักเรียนนักเลงนั่นเองครับค่ะ